นายกรุงสวนศอดภัย
นายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามกรณีนางสาวปรินาไกรคุป
ถูกตรวจสอบฟาร์มไก่บุกรุกป่า
แต่โชว์ลีลาหยอกล้อสื่อมวลชน
โดยแหวกวงล้อมพร้อมแย่งไมค์ขอสัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ขออนุญาตกราบเรียนถาม

สอง
ขณะที่นายทวีไกรคุปบิดานางสาวปรินา

เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงหลังถูกวิจารณ์
เรื่องแย่งไมค์อธิบดีกรมป่าไม้เมื่อวานนี้
โดยยืนยันตัวเองเป็นอดีตสสและรัฐมนตรีหลายสมัย
ไม่ใช่คนที่มีพฤติกรรมเหมือนกุ้ย
หรือกักขระตามที่ถูกกล่าวหา
เป็นภาพของกุ้ยของคนอัคระ

ผมเป็นสอสอเป็นรัฐมนตรี

ผมนอบน้อมถ่อมตนตลอดเวลา
ง่ายๆ ไม่ใช่คนพูดอักขระ
หรือพูดแบบกุ้ยอย่างนั้น

แต่เป็นไม้ถือไปส่งให้ท่านพูดให้ตอบของผม
ท่านพูดเสร็จผมก็ไมค์มาตอบต่อ

ก่อนที่จะเดินทางเข้าพบเจ้าหน้าที่ปทศ.
หลังเข้าใจว่ากรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดี

แต่จะขอสู้คดีตามกระบวนการกฎหมาย
หากสารตัดสินว่าผิดก็พร้อมปลิดชีวิตตัวเอง

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

แถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงในวันที่ หก ธันวาคมนี้
พร้อมเชื่อว่าเรื่องของนางสาวปารีนา
จะไม่กระทบภาพลักษณ์ของพักพลังประชารัฐ
และทุกอย่างเป็นการทำตามกฎหมาย
ภายใต้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด

จะเลี่ยงไม่ให้ปฏิบัติตามกฎหมายมันเป็นไปไม่ได้
ดูแล้วมันเป็นดราม่าไปเรื่อยๆอยู่

แถลงข่าวนะครับข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
แต่ส่วนของกรมอื่นเราไม่ทราบ
เช่นเดียวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กำชับให้กรมป่าไม้ทำเอกสารให้รอบคอบ
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ถูกฟ้องกลับ
กำชับให้ทำงานทุกอย่างตรงไปตรงมา

เตรียมสรุปผลการตรวจสอบเขาสนฟาร์ม
ของนางสาวปรินาให้ที่ประชุมรับทราบในสัปดาห์หน้า

กรณีการปกปิดหรือแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จ
ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ส่วนที่นางสาวปรินาขอแก้ไข
รายการบัญชีทรัพย์สินของตัวเอง

ทห้าตามหลักการเป็นเรื่องที่ขอแก้ไขได้
แต่ปปชต้องตรวจสอบก่อนว่า
จงใจหรือมีเจตนาปกปิดทรัพย์สินหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน